ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสานยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะมีการประกาศเขตอุทกภัยเพิ่มเติม
ก่อนหน้านี้ประกาศไปสิบอำเภอปัจจุบันนี้นะคะประกาศสิบหกอำเภอแล้วนะคะ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะสะพานห้วยไผ่ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบ
ถูกน้ำกัดซะขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงอุบลราชธานี
ตั้งป้ายสัญญาณเตือนห้ามประชาชนนำรถทุกชนิดผ่านช่วงทางหลวงหมายเลข สอง
อำเภอม่วงสามสิบไปที่อำเภอพนาและช่วงบ้านศรีคูณ
ตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบ
หลังจากสะพานห้วยไผ่ถูกน้ำกัดซะ
สะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขาดเลยนะคะเป็นระยะทางยาวประมาณยี่สิบเมตร
จุดนี้สัญจรไปมาไม่ได้แล้วนะคะ
นายสุนทรท่าหารนายกอบตหนองช้างใหญ่บอกว่า
คือก่อนหน้านี้เฝ้าระวังมาตลอดเลย
เนื่องจากช่วงเกิดที่มีพายุฝนตกหนัก
ลำน้ำเซบกไหลเชี่ยว
ตอนนั้นเริ่มเห็นแล้วว่ามันไปกัดซ่อคอสะพาน
จนเช้ามืดที่ผ่านมานี่เองค่ะกระแสน้ำพัดสะพานขาดเลย
หลังจากน้ำลดก็จะเตรียมซ่อมแซมให้เร็วที่สุดนะคะ
จากเด็กนักเรียนเขาต้องใช้เส้นทางนี้เดินทางไปโรงเรียนนะคะ
รวมถึงชาวบ้านที่ต้องเดินทางไปหาหมอในอำเภอและตัวจังหวัดด้วยค่ะ
ส่วนสถานการณ์ในร้อยเอ็ดนะคะ
แม้ว่าตอนนี้ฝนจะหยุดตกไปสี่วันแล้ว

มันยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างเรื่อยนะคะ
และเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
และบ้านเรือนประชาชนจำนวนมาก
โดยเฉพาะที่ตำบลบึงงาม
ตำบลเทิดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวง
ชาวบ้านหลายหมู่บ้านตอนนี้ต้องอบพยพ

ทั้งสร้างที่พักอาศัยชั่วคราว
พนังกั้นอ่างเก็บน้ำห้วยกุดแคน
เป็นการพักอาศัยชั่วคราวแบบนี้นะคะ
ทางจังหวัดเองก็ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ
กรณีฉุกเฉินอุทกภัยเพิ่มเติมจากสิบอำเภอเป็นสิบหกอำเภอค่ะ